แน่นอนงานในครั้งนี้ใครชอบโทรศัพท์มือถือชอบไอทีห้ามพลาดเด็ดขาด
ในงานนี้ครับมีหลายแบรนด์เอาโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมาย
หลากหลายรุ่นไปให้กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคได้ไปเลือกไปซื้อไปช็อปกัน
โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องถ่ายรูปแบบสวย
ใครชอบถ่ายภาพชอบเซลฟี่ราคาหลักพันบาทเท่านั้นครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามพร้อมกันกับคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
สมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่นพร้อมโปรโมชั่นแรงแข่งขันกันดุเดือดแบบนี้
เป็นครั้งแรกที่เหล่ามือถือระดับกลางจากหลากหลายแบรนด์พร้อมใจกันเปิดตัวรุ่นเรือธง
ที่มีเทคโนโลยีเรื่องกล้องเป็นหลักค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้นการเซลฟี่แล้วก็ถ่ายภาพบุคคลนะคะ
ทำให้ค่ายต่างๆนะคะ จัดโปรโมชั่นแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยล่ะค่ะ
กล้องหน้าก็ปัง กล้องหลังก็เป๊ะ เจาะกลุ่มวัยรุ่นในราคาต่ำสุดไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน พ่วงประกันหน้าจอแตกฟรี
เน้นกล้องหน้าคู่เซลฟี่สวยใสใครซื้อวันนี้เอาลำโพงกลับบ้านแถมให้ด้วยค่ะ
ดำและเหลืองให้เลือกตามใจชอบ แต่น่าเสียดายที่สีเหลืองยังไม่มีมาโชว์
ส่วนสามค่ายมือถือดุเดือดเช่นกัน
อดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่หันมาซื้อสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปสวยราคาไม่แพง
แต่ตอบโจทย์การใช้งานเรื่องการถ่ายภาพเป็นหลัก
เวลาถ่ายรูปชัดขึ้นอะไรอย่างนี้เวลาถ่ายงานก็จะดีขึ้น
อยู่ที่กล้องมือถือแต่รุ่นอะไรอย่างนี้เวลา
แต่ก่อนก็รุ่นเก่ากล้องมันก็ไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นได้ดีขึ้นครับ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเราครับได้พัฒนาตามเทคโนโลยีกล้องใหม่ขึ้นมา
เรื่องกล้องถ่ายภาพเลยค่ะไปลองมาแล้วรู้สึกว่าคุณภาพกล้องเขาดีมากเลย
ถ่ายออกมาแล้วสวยสมจริงยิ่งแบบที่ลองเล่นหน้าชัดหลังเบลอค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการซูมระยะไกลกลางใกล้ชัดเจนมาก
หรือการปรับภาพให้สวยอัตโนมัติที่กำลังได้รับความนิยม
และราคาลดลงอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆ จากเดิมสูงสุด สามหมื่น บาท
ประเทศไทยเราเนี่ยเน้นโซเชียลเยอะมากเราเล่นโซเชียลเยอะสุดในโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นการเล่นโซเชียลมันเป็นเรื่องภาพมาเกี่ยวข้อง
คราวนี้เนี่ยเจ้าของแบรนด์จับโจทย์ได้ถูก
ก็เลยไปตั้งใจทำรุ่นที่โปรโมทเนี่ยเป็นรุ่นที่เล่นกล้องเป็นหลัก
เข้าชมงานไม่น้อยกว่า เจ็ดแสน คน ยอดเงินสะพัด สองพัน ล้านบาท ใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ถ่ายภาพสวยมาได้
ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะ
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ

ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคครับ